ไม้ดงไม้ด่างปรากฏว่า
จะไปขโมยยอดอ่อนของบอนสี

อยากจะเล่นเหมือนกันอยากจะขยายพันธุ์อยากจะจับธุรกิจด้านนี้
แต่ไม่มีความรู้และที่สำคัญไม่มีเงินด้วย
ก็เลยจะเอายอดเนี่ยซึ่งขโมยมาเนี่ยนะคะไปขยายพันธุ์ต่อในห้องแล็บ
แต่คราวนี้ถูกจับได้เจ้าของถึงขั้นต้องโทรเจรจา
เรียกเก็บเงินชดใช้ค่าเสียหายเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เกือบสี่แสนอยากให้ดูบรรยากาศค่ะ
นี่ค่ะเจ้าของร้านเดือดเลยนะคะ
แล้วต้นที่ดรคนนี้เขาทำเป็นกระบวนการมากันสองคน

สังคมอีกคนนึงดีกรีดีกรีจบดรแล้วสอนมหาวิทยาลัยชื่อดังด้วย

ใช่ค่ะแล้วต้นที่ไปเด็ดยอดของเขาเนี่ยเขาเตรียมส่งไปที่ต่างประเทศ

ใช่ค่ะเขาถึงเดือดได้ขนาดนี้นะคะกว่าจะขายได้
แล้วช่วงนี้ถึงแม้ว่ามีกระแสก็จริง
แต่ว่าคนที่มาจับธุรกิจด้านนี้ก็คือก็มีเยอะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นกว่าจะขายได้กว่าจะขายออกเขาก็ต้องใช้เวลา
นี่ค่ะคุณผู้ชมสวนบอนสีน้องดรีมนะคะ
เจ้าของร้านชื่อว่าน้องดรีมค่ะอยู่แถวนนทบุรีนะคะ
ซอยงามวงวานสิบแปดแยกสามคุณผู้ชม
เออเรื่องของเรื่องเนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่สิบสามพฤศจิกายน
จริงแล้วร้านของคุณดรีมเนี่ยวันนั้นปิดนะคะ
แต่ ชายสองคนเนี่ยโทรไปทำทีบอกว่าเดี๋ยวจะไปขอดูบอลสีหน่อย
เขาก็เลยอุตส่าห์ขับรถมามาเปิดร้านให้โดยเฉพาะเลยนะ
แล้วเข้ามาสองคนกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลย
ทีนี้เพิ่งมารู้ตัวว่าชายสองคนนี้นี่นี่

เสื้อขาวเนี่ยเปิดแสลนเขาเรียกอะไรอะคลุมถุงคลุมตรงนั้นนะคะ
แล้วไปเด็ดยอดบอนสี

ไม่แน่ใจว่าใช้วิธีการนี้ได้หรือเปล่าอันนี้เออใช่ค่ะ
แต่เจ้าตัวเนี่ยคิดว่าทำแบบนี้แล้วได้ไงคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือเจ้าของมารู้ตัว
เพราะตอนที่เตรียมจะส่งของไปให้ลูกค้าที่ต่างประเทศ
เฮ้ย ยอดบอนสีมันหายอะ
ทำไมมันถูกเด็ดนะคะเขาก็เลยเอาคลิปนี้ภาพนี้เนี่ย
แล้วเขาน่ารักมากนะเจ้าของร้านเขาบอกว่า
คือเราจะปรานีด้วยการไม่ลงหน้าเต็มและไม่ลงชื่อนามสกุล
ลบโพสต์ตามที่กลุ่มต่างที่ถูกโพสต์ออกไป

คือโพสต์คลิปแต่ไม่ให้เห็นหน้าแต่ให้เห็นการกระทำ
เพราะปรานีเพราะก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าโพสต์หน้าไปเต็ม
แล้วคุณจะมีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้ยังไง

เพราะคุณทั้งสองคนเป็นถึงดร.

เพราะคุณทั้งสองคนมีหน้ามีตาในสังคม
เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยชื่อดัง

ต้องใช้คำว่าใช้คำว่าปรานีมากเลยนะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้ถามว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พอมันเป็นประเด็นแบบนี้โพสต์ไปแล้ว
ปรากฏว่าเจ้าตัวรู้ตัวค่ะติดต่อกลับมาเลย
ติดต่อกลับมาบอกว่าเดี๋ยวจะนำเงินมาชดใช้ค่าเสียหายให้
และขอร้องได้ไหมว่าไม่แจ้งความ
ทีนี้ค่ะ เจ้าของสวนเขาก็เลยบอกว่าได้ไม่แจ้งความได้
แต่เรียกค่าเสียหายไปเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหมคะ
สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน

เป็นค่าต้นไม้กับค่าเสียเวลาในการดูแลต้นไม้
แต่ สัญญาว่าไม่ไม่แจ้งความ
แจ้งความเนี่ยคือมันจะมีผลต่อการดำเนินคดี
แต่จะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ไว้เป็นหลักฐานเฉยนะคะว่าคุณต้องมาชดใช้ค่าเสียหายนะ

เจ้าของสวนก็ถามว่าคุณจะเอาไปทำอะไร

เจ้าตัวกลับมาบอกกลับมาบอกจะเอาไปขยายพันธุ์
จะเอาไปขยายพันธุ์อยากลงทุนอยากทำธุรกิจนี้เหมือนกัน
แต่ไม่มีเงินลงทุนและสุดท้ายมาทำแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอนะคะว่าโอเคทั้งคู่เนี่ย
ดรติดต่อกลับมาแล้วว่าจะชดใช้ค่าเสียหาย
แต่จะหอบเงินมาชดใช้ค่าเสียหายจริงหรือเปล่า
เห็นบอกว่าต้องไปยืมเพื่อนสี่ แสน เอาเขาบอก
ไม่มีตังค์ลงทุนแสดงว่าก็ไม่น่าจะมีตังค์มาจ่ายหนี้แล้วมั้ง
นี่ก็ต้องไปยืมเพื่อนเหมือนกันประมาณสามแสนแปดเพื่อมาชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่คิดสั้นมากเลยนะคะ
คิดสั้นมากเลยที่มาทำแบบนี้นะคะ